ขนแปลงทรงบ้องไผ่ขัดเซาะเลาะพลักได้ดีกว่า กลับมาในช่วงนี้ดนตรีนี่คือชีวิตจริง จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป ๆโอ้โหแสงสีที่สวยสดใส นั่นเป็นจิตใจที่สดใสเสรี จะเอาทั้งเพลงเลยไหม
เสียงปรบมือ คือกำลังใจ ให้ต่อสู้ไป
กลับมาในช่วงนี้ที่ต้องพูดถึงเรื่องของดนตรีเนี่ยนะเพราะว่าในโลกโซเชียลเนี่ยโอ้โหเรื่องราวของดนตรีมันมีเยอะแยะมากมาย
เพราะฉะนั้นผมหยิบยิบหยิบยืมหยิบ หยิบยก เออหยิบยิบมาเลยทีเดียวเชียว หยิบยกอ่า หยิบย
หยิบคลิปวิดีโอชิ้นนี้มา ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน ค่ะ
เรียกได้ว่ามันคือดนตรี
ดนตรี ดนตรีดนตรีผมพูดถูกแล้วไม่มีตรีดนตรี ไปดูดนตรียังไง
ดนตรีออกเสียงให้ถูก
อันนี้ไม่ใช่ดนตรีโดนตี

เนี่ย เอา เดี๋ยวกว่าจะจบเพลง ไปโรงพยาบาลแล้วดิฉันว่า

นี่คือดนตรีจริงครับไม่ใช่ดนตรีนะฮะ
โหป้าบซ้ายป้าบขวาโอ้ย
ไม่ร้องแล้ว นี่มันไม่ใช่แค่ดนตรีที่อยู่ในหัวจิตหัวใจ หัวสมองด้วย ที่ไหลออกมาเนี่ยนะซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ย มันอยู่ที่
เขาถ่ายทำมาเป็นมุม ใช่เขาไม่ได้ตีโดนจริง เขาใช้เสียงประกอบเอา ใช่
คุณผู้ชมเอ้าคุณผู้ชมไหนก็ไหนแล้วนะ

ลองดูว่าเพลงอะไรมันถึงจะเข้ากับจังหวะของพี่แกครับ

เป็นเพลงที่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
อย่าอย่าทำตามอย่าลอกเลียนแบบ น้องๆหนูๆนะคะ เออ
แต่ว่ามีอีกหนึ่งคลิปที่อยากจะให้คุณผู้ชมไปดูกัน
เป็นคลิปอาจารย์ท่านหนึ่งสอนวิชามะคุเทศ
ฟัง แล้วเพลงอะไรที่ร้องร้องทำไมไปดูกันค่ะ ถูกต้อง
เมื่อวานก็ดูสายดี แต่วันนี้สายกว่าเมื่อวาน
เมื่อวานก็ดูสายดี แต่วันนี้สายกว่าเมื่อวาน
ข้าพเจ้าอาจารย์ชาลี ขณะนี้รอ นักศึกษาที่รัก อยู่สี่
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ที่ใดก็ตามใกล้ๆ
ขอให้ปลุกนักศึกษาให้ตื่น ขอให้มาเรียนโดยเร็วด้วยเถิด สาธุ
นี่คืออาจารย์ชาลีนะคะ ชื่อจริงๆก็คืออาจารย์สุรชาติสวนทรัพย์นะคะ
อาจารย์เนี่ยต้องร้องเพลงแล้วก็วอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ให้ช่วยดนจิตโดนใจนักเรียนมาเข้าเรียนให้ตรงเวลาหน่อย
เพราะว่าเมื่อวานก็ดูสายดีแต่วันนี้สายกว่าเมื่อวาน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
อาจารย์ชาลี น่าเห็นใจอาจารย์นะ
อกเห็นใจอาจารย์นะคะเราก็เลยมีอีกหนึ่งเพลง
อยากจะมอบให้กับอาจารย์มาแล้วสองคนค่ะ
โบกมือหน่อยลูกโบกมือหน่อยที่สอง
ดีใจแทนอาจารย์ชาลีมาก
ที่นักเรียนมาแล้วนักศึกษามาเรียนแล้วสามคนถ้วน
หน่อยนะอาจารย์ใจดีขนาดนี้น่ารักขนาดนี้เด็กๆตั้งใจเรียนอยู่แล้วนะมาไวๆนะคะ นึกถึงตอนเด็กๆเลยผมเนี่ยนะมาสาย
นี่ไม่เคย ไม่เคย มาเรียนเลยไม่เคยสาย ไม่ เคยทัน ถ้าถ้าไม่ถ้าสายปุ๊บไม่ มาเลย ไม่ มา

ที่จะได้รับของรางวัลที่ผมนำมาจากจังหวัดราชบุรี
มอบให้เลยกับท่านนี้นะครับคุณพงศธร
คุณพงศธรบอกว่าจังหวัดราชบุรีเนี่ย
ที่คุณชนะพาไปเนี่ยนะคะอยากไปทานร้านนี้เพราะว่า
มันแปลกใหม่เก๋ไก่ไม่เหมือนใคร
มันทำให้ตื่นเต้นในการทานก๋วยเตี๋ยวมากขึ้น
ได้รับของที่ระลึกจากคุณชนะไปเลยคุณพงศธร
เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะยินดีด้วยค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมาพูดคุยกัน
ถ้าคุณรวยคุณถูกรางวัลคุณจะทำอะไร
ดิฉันชอบมากหลายข้อความขอบคุณค่ะ
เอาล่ะส่วนช่วงนี้หมดเวลาของตลอดข่าวสุดสัปดาห์
ต้องลากันไปก่อนนะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะ

กับพวกเราสองคนพร้อมกับอีกหนึ่งท่าน

ใช่ค่ะในตลอดข่าวเช้านี้นะคะแปดนาฬิกาสี่

วันนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ